ดูเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะจาก ช่วงเย็นวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะครับ
จังหวัดภาคใต้นะคะนราธิวาสปัตตานีสงขลาและยะลา
เกิดระเบิดขึ้นช่วงเย็นพร้อมกันหลายจุดนะคะประมาณยี่สิบกว่าจุดนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่ายังคงมีระเบิดบางลูกที่
คนร้ายเตรียมใช้ก่อเหตุยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอเมืองยะลาตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
เข้าไปทำลายระเบิดซึ่งคนร้ายเตรียมไว้ก่อเหตุ
ระเบิดเสาไฟฟ้าค่ะตำรวจสภ.ลำใหม่ทหารฝ่ายปกครอง
เดินทางเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่าที่เสาไฟฟ้าแรงสูงถูกระเบิดได้รับความเสียหาย
มีหลายจุดและก็อีกหนึ่งจุดคือบริเวณกลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านจาหนันหมู่ที่หกตำบลพร่อนอำเภอเมืองยะลาประมาณสามกิโลเมตร
และห่างจากถนนสี่เลนสาย สี่หนึ่งแปด หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบเสาไฟฟ้าแรงสูงเป็นเหล็กตั้งบนท่อต่อหม้อสี่ขา
เสาต่อหม้อที่หนึ่งนะคะพบขาของต่อหม้อด้านขวานี่ขาดหลุดออกจากต่อหม้อไปเลยนะคะ
และบริเวณพื้นดินพบร่องรอยย่าไหม้เกรียมเป็นบริเวณกว้าง
ขาด้านซ้ายพบวัตถุระเบิดแขวนไว้หนึ่งลูกค่ะ
และห่างไปในระยะเสาอีกหนึ่งต้นก็คืออีกหนึ่งต้นใกล้กัน
พบคนร้ายก่อเหตุลักษณะเดียวกันก็คือเอาระเบิดไปแขวนไว้

แล้วก็เข้าไปทำลายระเบิดที่แขวนไว้ทั้งสองลูกทั้งสองต้น

ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ

บอกว่าเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่อง
บรรจุท่อเหล็กขนาดความยาวประมาณสิบสองนิ้ว
ข้างในมีดินระเบิดชนิดแอลโฟที่ใช้สำหรับการระเบิดหิน
ส่วนการจุดชนวนเป็นการจุดชนวนด้วยการตั้งเวลา
เจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานนะคะบอกว่าคนร้ายลอบวางระเบิดในห่วงเวลาพร้อมกัน
ของกลางดึกวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าระเบิดได้ปะทุไปแล้วเสาละหนึ่งต้น
ส่วนอีกสองลูกระเบิดไม่ทำงานก็คือไปตรวจพบแล้วก็ทำลายไปได้
แต่ว่าในวันที่เกิดเหตุระเบิดนะคะการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ยังไม่ขยายวงกว้างจึงยังไม่ตรวจสอบพบ
ชาวบ้านที่นำกระบือออกไปเลี้ยงนะคะเขาเข้าไปพบ
นะคะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบค่ะ